คงเกาะติดปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ
การปฏิบัติงานเริ่มตั้งแต่เช้าแล้ว
แต่ว่ามีความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับสิ่งที่มาสนับสนุนเพิ่มเติม
ก็คือกองบินตำรวจได้ร่วมสนับสนุนชุดกู้ภัยตำรวจพลร่มค่ายนเรศวร
และเจ้าหน้าที่อุทยานรวมถึงหน่วยกู้ภัย
เป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันเพิ่มมากขึ้น

และช่วงเช้านี่ก็ฟ้าเปิดอีกนะคะ
ก็เลยต้องสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการบินมากยิ่งขึ้น

และทีนี้วันนี้ก็ยังคงปฏิบัติการหลัก
ก็คือโพรงทางฝั่งของถ้ำหมี

ต้องมีการสำรวจให้ดีมากยิ่งขึ้น
แต่ว่ามีหนึ่งจุดเขาบอกว่าลึกที่สุด
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบอกจุดนี้ลึกที่สุด
ก็เลยบอกว่าตรงนี้แหละเราจะต้องเน้นไปที่จุดนี้นะคะ
ก็เลยวันนี้นี่แหละจะมีการเจาะเพิ่มเติมนะคะ
ก็คือชุดกู้ภัยตำรวจพลร่มต่อชดกู้ภัยของอุทยาน

อกจากจะเดินไปสำรวจเพิ่มเติมแล้ว
จะนำอุปกรณ์ลงหย่อนลงไปให้ได้ลึกมากที่สุด
เพื่อที่จะให้ได้เห็นว่าข้างในมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
และมันไปถึงไหน นี่แหละค่ะ
คือก่อนหน้านี้สามารถที่จะโรยตัวลงไปได้สักประมาณ สี่สิบ เมตร

แต่ถ้าไปต่อเนี่ยคือมันแคบเกินไป
จะต้องมีการเจาะลงไปเพื่อที่จะไปสำรวจ
พิสูจน์ทราบให้ได้ว่าโพรงตรงนี้มันไปทะลุกับถ้ำนะ
คือคนลงไป สี่สิบ เมตร เจาะลงไปอีกเพื่อเอาอุปกรณ์ลงไป ใช่
ใช่ค่ะเอาล่ะเมื่อสักครู่คุณบอกว่าฟ้าเปิด

หลังจากนี้ไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศ

กลับมาตามสัญญาเรื่องของพายุที่ทิ้งไว้เมื่อสักครู่นี้
หลายคนก็เห็นประกาศมาแล้วนะครับแล้วก็
ที่สำคัญก็คือต้องเตือนต้องย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ยุลูกนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรงแน่นอนนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับการที่มีพายุก่อตัวเกิดขึ้นแถวบ้านเรา
ก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่อาจจะทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นในเมืองไทยของเราได้นะครับ
ก่อนหน้านี้ฝนที่ตกเยอะในบริเวณจุดที่เด็กเข้าไปติดอยู่
เป็นห่อมฝนห่อมใหญ่เลยก่อตัวที่พม่า
ฝนยอมใหญ่ห่อมนี้เขาไปดึงฝนแถวลาวเข้ามานะครับ
ดังนั้นจึงทำให้มีลักษณะของฝนกลุ่มใหญ่จากลาวข้ามไปฝั่งพม่า
โดยผ่านจุดนี้แหละครับจุดที่เด็กเข้าไปติดอยู่
เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกหนักนะครับ
ตอนนี้เองล่าสุดจากการตรวจสอบก็พบว่า
มีพายุที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับ
ในการดึงกระแสลมออกมานะครับซึ่งก็จะทำให้หลังจากนี้
ถ้าหากเราดูกราฟิกกราฟิกนี้เนี่ยนะครับตรงบริเวณตอนกลางของประเทศไทยเนี่ย
จะถูกกระแสลมแหวกออกเป็นสองทิศทางสองกระแสลมสองกระแสทิศทางเนี่ยนะครับ
ก็มีคุณสมบัติในการดึงฝนออกจากเมืองไทยโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบน
ดังนั้นในระยะนี้ตอนบนฝนจะค่อนข้างที่จะน้อยกว่าช่วงก่อน
อันนี้ท้องฟ้าก็จะโปร่งนะครับเพราะว่าถูกกระแสลมดึงออก
ส่วนบริเวณตอนกลางมีกระแสลมค่อนข้างหนาแน่นนะครับ
จึงเป็นเหตุทำให้ในระยะวันสองวันนี้มีโอกาสเกิดฝนอยู่
ส่วนพายุก็จะมีลักษณะเคลื่อนตัวขึ้นไปญี่ปุ่น
นั่นก็หมายความว่าช่วงที่ขึ้นไปญี่ปุ่นเนี่ยนะครับพายุลูกนี้จะไม่มีบทบาทกับบริเวณทางตอนบน
เพราะว่าฝนจากพม่าแทนที่เขาจะผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เขาก็จะไปผ่านเข้าจีนเข้าอะไรไปนะครับแล้วก็ไปถึงญี่ปุ่นเลยนะครับ
ก็ไม่ค่อยมีบทบาทมากนักแต่ว่าหลังจากพายุลูกนี้หมดไปแล้ว
จะมีพายุอีกหนึ่งลูกก่อตัวขึ้นแถวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง
อันนี้แหละครับน่าสนใจเพราะว่าจะดึงฝนเข้ามาทำให้บริเวณภาคเหนือภาคอีสานมีฝนอีกครั้งหนึ่ง
นั่นหมายความว่าในสัปดาห์หน้านี้อิทธิพลจากพายุพิรุณเนี่ยนะครับ
จุดที่ต้องระวังก็คือในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยนะครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกต้องระวังนะครับ
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดเรื่องของฝนตกหนักส่วนทะเลฝั่งอันดามันก็มีโอกาสที่จะเจอคลื่นสูงด้วยนะครับ
ใครที่จะ ประกอบอาชีพต่างนะครับที่ต้องอาศัยการเดินทางทั้งทางรถทางเรือในพื้นที่เหล่านี้ก็เตรียมตัวรับมือหน่อย
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝน สิบ วันหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ซึ่งก็จะคำนวณทิศทางของฝนการตกของฝนนะครับว่ามีทิศทางรูปแบบการตกเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ

จะสังเกตว่าอุณหภูมิไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมาก
ถ้าหากมีฝนตกเยอะมีเมฆเยอะ

นั่นก็หมายความว่าอากาศไม่ได้อึมครึมเหมือน
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงวันพฤหัสศุกร์เนี่ยอาจจะต้องจับตาเพราะว่ามีพายุอีกหนึ่งลูก มีโอกาสที่จะก่อตัวขึ้นนะครับไม่ใช่พระพิรุณก็ต้องติดตามการพยากรณ์อากาศดูดีๆเพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้
ในบริเวณดังกล่าวมีฝนตกได้

สิ่งสำคัญก็คืออาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่า

รวมถึงชาวบ้านเนื่องจากตอนนี้มีฝนตกนะครับ

เป็นพิเศษนะครับจากความชื้นที่เกิดขึ้น
ก็อาจจะเป็นโรคไข้รากสากน้อยนะครับ

บาดกันอยู่เลยนะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
คุณผู้ชมอันนี้เป็นจากวันนี้ต่อเนื่องไปสิบวันนะครับ

สังเกตว่าวันนี้ก็จะมีการกระจายตัวของฝน
ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ
หลายจุดโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางประเทศไทย
หลังจากนี้ถ้าหากเราดูก็จะพบว่าฝนเนี่ยนะครับ
จะค่อยเคลื่อนที่ไปตามพายุนะครับ
ตอนบนจะค่อยลดลงลดลง
ไปออกันอยู่แถวบริเวณ ภาคใต้นะครับ

หลังจากนั้นก็จะค่อยขึ้นเขยิบขึ้นมา

จะเป็นในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศ
ส่วนนี่นะครับที่เห็นระหว่าง

ดึงฝนจากแถวพม่าลงมาสู่พายุ

ในช่วงประมาณวันที่ หก เจ็ด แปด นี่นะครับ
ก็คงต้องเตรียมรับมือกันต่อไป
ดังนั้นนะครับชาวเหนือ
ชาวเชียงรายชาวแม่สาย
ห่วงได้เรื่องของสถานการณ์ฝนตกหนัก
แต่ว่าชาวกรุงคงต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
พรุ่งนี้ทำงานวันแรกด้วยนะครับ
ใครที่จะใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังโอกาสเกิดฝนค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่คือ เบรกครั้งที่แล้วเนี่ยเราดูการคาดการณ์ฝนสะสม สิบสอง ชั่วโมงกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วนะครับจากจากตอนนี้

สีชมพูคือจุดที่มีฝนตกหนัก
ส่วนใหญ่ไปอยู่แถวบริเวณพม่าซะส่วนใหญ่
พอดีมีภูเขากั้นไว้อยู่นะครับจึงทำให้ฝนไม่ค่อยเข้ามาในเมืองไทยเยอะมากนัก

ชมพูเริ่มเข้ามามีบทบาทในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
แล้วก็บริเวณพื้นที่อันดามันนี่คือสิบวัน
ภาคกลางเนี่ยก็มีโอกาสเจอหนักนะครับ
เหนือเนี่ยจะสังเกตว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ
ไปออกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานซะเยอะนะครับ
ดังนั้นพื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่ที่ต้องระวังใครจะวางแผนท่องเที่ยวนะครับ
จากเที่ยวภาคเหนือแล้วเที่ยวทะเลเนี่ยก็ต้องระวังในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ค่ะแต่ว่าเอาล่ะเรื่องของฝนเนี่ยวันนี้น่าจะดีต่อภารกิจในการค้นหาน้องๆทั้งสิบสามชีวิตนะคะ
แน่นอนที่ต้องระวังคือเรื่องแดดนี่แหละครับ
อาจจะเป็นลมแดดกันได้เพราะว่าแดดแรงจริงนะครับ
รวมไปถึงความชื้นที่สะสมด้วยเนี่ยอาจจะทำให้เป็นลมแดดกันได้
อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังสำหรับนักข่าวด้วยนะ
ที่จะต้องไปคอยรายงานก็พยายามกินน้ำเยอะนะครับ
ที่จะให้ร่างกายคลายความร้อนออกมาจากจากเหงื่อของเราเนี่ยนะครับ
เอาความร้อนออกมาเพื่อที่จะทำให้ความร้อนไม่สะสมในร่างกาย

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในตอนเช้าเดี๋ยวตอนกลางคืนมาอัปเดตกันต่อนะครับ
สำหรับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไปในพื้นที่นะครับ
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนจากการคาดการณ์ตอนนี้ครับ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยต้องเกาะติดตลอดเวลานะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้อุปสรรคสำคัญเลยคือเรื่องฝนที่มันตกลงมาแล้วก็มาเติมน้ำในถ้ำเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นชะล่าใจไม่ได้เพราะว่าบางทีหน้างานมันเปลี่ยนตลอดเวลาไง
อย่างที่อธิบดีกรมอุตุบอกไง
ก็คือบริเวณนั้นเป็นภูเขา แล้วเขาจะเกิดฝนเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าลมเนี่ยมันพัดอยู่ตลอดเวลา ใช่